เรื่องแปลกมันเกิดขึ้นบนท้องถนนบ่อยเลยนะคะ

ข่าวที่จะเล่าให้ฟังรวมถึงให้ดูคลิปต่อไปนี้ก็แปลกเหมือนกันค่ะ
จู่เนี่ยนะรถก็ขับตามกันมาดี
แต่ทำไมรถคันหน้าถอยมาชนคันหลัง
เอามันเกิดอะไรขึ้นดูคลิปนี้ค่ะ

เนี่ย เรียกประกันได้เลย อืม พ่ออย่าอย่า เรียกประกัน
ยอมรับผิดค่ะ เรียกกรรมการเลยค่ะ ดูแล้วก็งงเหมือนกันนะ
คือมันเกิดอะไรขึ้นต้องบอกว่ารถสีดำคันนี้เขาถอยให้รถทางซ้ายมือที่มาจากซอยออกก่อน
แต่ดูสิคือพอถอยแล้วมันก็กลายมาชนคันที่ติดกล้องหน้ารถนะคะคุณผู้ชม
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคนที่ขับรถอยู่คันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะก็งง
เมื่อกี้เขาก็บอกเฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆผู้หญิงที่ขับรถสีดำอะนะ
ลงมาจากรถแล้วก็เนี่ยค่ะพอลงมาเสร็จแล้วปั๊บก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็บอกว่า
มองไม่เห็นแล้วก็ให้เรียกประกันดูคลิปนี้มันเหมือนจะจบนะเพราะว่าฝ่ายเก๋งยอมรับผิดแล้วไง
แต่ว่าเพจที่เขาเอามาลงเนี่ยเขาบอกว่าดูข้อความสิคะ
มันยังไงยังไงชอบกลหรือตำนานเกียร์อาจะกลับมา
คือเข้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ยมันเป็นคอมเมนต์ต้นทางจากฝ่ายผู้เสียหาย
เขาก็อ้างไงบอกว่ารถของแม่เขาขับมาดีเลย
แต่อีกฝ่ายนึงตั้งใจถอยชน
จนกันชนหน้ารถมันแตกเสียหาย
แล้วก่อนหน้านี้ก็ยังมีปัญหากับรถคันอื่นบนทางด่วนมาตลอดทาง
ทีนี้ในคอมเมนต์เนี่ยบอกด้วยนะคะบอกว่า
หลังจากที่คลิปนี้มีมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเป็นพยานแล้วเนี่ยนะคะ
มีอีกหลายคนเลยให้ข้อมูลบอกว่ารถเก๋งคันสีดำเนี่ย
เขาขับรถไม่ดีคลิปที่เอามาเผยแพร่เนี่ย
ก็เลยต้องตัดคลิปช่วงหลังออกเพราะว่ามีการพูดถึงบุคคลที่สาม
ไม่อยากที่จะให้กระทบกับพยานที่เขามีน้ำใจเข้ามาช่วยเหลือ
ทีนี้ชาวโซเชียลค่ะตั้งข้อสังเกตบอกว่า
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยผู้หญิงที่ลงมาจากรถเนี่ย
เขาก็ขอโทษเหมือนกับเขารู้ตัวว่าผิดนะ
ก็เรื่องมันก็น่าจะจบลงด้วยดีนี่
แต่บางส่วนเขาบอกว่าที่ลงมาขอโทษเหมือนกับไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรเลย

งงอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้เพิ่มเติมหน่อย
เพราะว่าเท่าที่เราเห็นมันเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์เท่านั้นเอง
เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้จริงแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่า
หรือว่าก่อนหน้านี้เขาไปขับรถแล้วมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะคะ
รถมันเสียอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ